ต่อกันที่พระเอกหนุ่มสุดหล่อคนนี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับหนุ่มป้องนวัดนะหนุ่มคนนี้เนี่ยโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี
แต่งานนี้เราสองคนอาจจะต้องเตรียมตกงานนะ
เพราะว่าพี่ป้องเนี่ยเขาเตรียมมาชิมลางานพิธีกรรายการเพลงครั้งแรก
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วกับทริปที่ไปถ่ายสารคดีขององค์กรวายเอท
เพื่อช่วยเหลือสัตว์ทะเลต้องบินไปไกลถึงเม็กซิโกนะคะเป็นยังไงบ้าง
ห้าสิบชั่วโมง เออเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ โอ้โห
ก็มันเป็นอะไรที่ใหม่แล้วเราก็ไม่เคยทำอะเนาะถ้าถ่ายละครอย่างเงี้เออบทยากไงเราก็สู้ตายเนาะ
พอพิธีกรเราก็รู้สึกว่าเป็นศาสตร์ใหม่ที่ต้องเรียนรู้อะไรอย่างนี้เกอะเขินจังหวะจะโคนอะไรอย่างนี้ครับ

ล่าสุดเพิ่งกลับมาไปดำน้ำเห็นภาพอยู่ค่ะไปไปทำอะไรเอ่ยคะ จริงไปถ่ายสาร
ส่วนไฮไลท์ก็คือการที่ไปได้ไปว่ายน้ำกับฉลามวานประมาณสองร้อยตัว

ซึ่งเป็นการพิทักษ์สัตว์น้ำนั่นเองนะคะ